ขยับความเคลื่อนไหวมาดูความเคลื่อนไหวการเมืองแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง
เป็นการเมืองที่มีความบันเทิงแทรกซึมอยู่ด้วย
เป็นการเลือกตั้งซ่อมที่สงขลากับชุมพร
ไปมาการเลือกตั้งจบแต่คนไม่จบฮะ
คนไม่จบเพราะอะไรสอสอพี่เอ๋ปรินาโพสต์ฮะ
โพสต์ทำนองว่าประชาธิปัตย์ที่ได้มาสองเก้าอี้

ซื้ออะไรอะแล้วคือเอ่ยชื่อพักประชาธิปัตย์เลยเหรอ?
เจนมากขนาดนี้คราวนี้ลุกเป็นไฟ
ประชาธิปัตย์แม่ธรณีบีบมวยผม

พี่เอ๋ปารินาไกรคุบสสราชบุรีพลังประชารัฐ
ตอนนี้อยู่ระหว่างหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ
แต่เวลาขึ้นเวทีประสัยพี่เอ๋ไปด้วยครับ
งานนี้พี่เอ๋พูดถึงการเลือกตั้งซ่อมสองเขต
ก็คือสงขลากับชุมพร
พี่เอ๋พูดข้อความนี้ที่หน้าจอทีวีเป็นแฮชแท็ก
เฉลยเหตุผลเดียวประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อมสองเขตคือ
ซื้อเก่งกว่าค่ะ แฮชแท็กการเมืองไทยประชาธิปไตยพันบาท ฮะ
ให้รายละเอียดขนาดนี้ระดับพี่เอ๋คนจริง
โพสต์แล้วต้องไม่ลบ ลบทันที
เพราะว่าปุ้ยไปหาเมื่อเช้าไม่เจอ

คนจริงโพสต์แล้วถ้ารู้ตัวเห็นไหมต้องรีบแก้ตัวว่ะ
รีบลบเลยโพสต์ปุ๊บลบปั๊บทันทีแต่
กันทั่วบ้าน ทั่วเมือง ไม่ทันแล้วแล้วโพสต์ใหม่ระดับพี่เอ๋ไม่ทันแล้ว
โพสต์แล้วต้องโพสต์ใหม่ โพสต์ใหม่ว่ายังไง ยังไง
ขอแสดงความยินดีกับประชาธิปัตย์ชุมพรสงขลาด้วยค่ะ
เอ๋พี่เอ๋พี่เอ๋เป็นใบหรือเปล่า?
เมื่อสักครู่นี้ยังพูดซื้อซื้อขายขายอยู่เลย
แต่ไม่ทันแล้วครับความร้อนระอุที่พี่เอ๋โพสต์ไว้
มันคือการกล่าวหาและมีผลผูกพันด้านกฎหมาย
ประชาธิปัตย์ทั้งพักร้อนละอุไฟแทบจะลุกฮะ
ประหลอดแทบแตกเอาเริ่มที่คนนี้ก่อนฟาดแบบนิ่ม
นี่คือท่านรองโฆษกประชาธิปัตย์คุณสิริภาอินทรวิชัย
ขอไปอินอินวิเชียน
รองโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกที่คุณเอ๋ปรินาเนี่ย
โพสต์แบบนี้ ท่านรองโฆษกก็เลยบอกว่า
การที่พักพลังประชารัฐมีสอสอแบบนี้อยู่
เหมือนเป็นการกล่าวหาคนอื่นลอยพูดจาลอยไม่มีหลักฐานอะไรเลย
สงสารสงสารพลังประชารัฐ ที่มีแบบนี้อยู่มีคนแบบนี้อยู่สงสาร โอ้โ ฮ
แล้วไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ทุกครั้งทุกงาน
ไม่ว่าจะพลังประชารัฐจะชนะหรือแพ้
คุณเอ๋เนี่ยมักจะออกมาโจมตีและชูตัวเองว่าโดดเด่นอยู่เสมอ
เป็นอะไรมากเปล่าเป็นอะไรที่คนปกติเขาไม่ทำกัน
คนปกติเขาไม่ทำกันแปลว่านี่ไม่ปกติเหรอคะ?
ก็ต้องเป็นคนพิเศษจริงนะฮะที่ออกมาพูดแบบนี้ได้นะฮะ
นี่คือการฟาดกับคุณเอ๋ปรีนาพลังประชารัฐแบบนิ่มๆจากพรรคประชาธิปัตย์
ก็คือคุณราเมฆรัตนาชเวง
หัวหน้าทีมทนายความนี่ฝั่งกฎหมาย
ฝ่ายกฎหมายก็บอกเฮ้ยนี่มันคือการกล่าวหานะนี่มันคือการใส่ร้าย
และตอนนี้คนที่เป็นทีมกฎหมายในพัก
กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อเสนอดำเนินคดี
ให้ถึงที่สุดกับสสพี่เอ๋ปารีนาฮะ
ถ้ากับว่าการโพสต์ปุ๊บลบปั๊บ
อันนี้สามารถที่จะมีการแคปเอาไว้ได้
และกำลังจะเป็นเรื่องใหญ่ทางด้านกฎหมาย
และเป็นความที่ร้อนเฉาร้าวฉาน
ระหว่างสองพักการเมืองใหญ่ด้วยนะฮะ
แต่ว่าช่วงนี้ประชาธิปัตย์เหมือนหลังเลือกตั้งซ่อมมีเรื่องตลอดเลยนะ

ภายในพักประชาธิปัตย์เองก็มีปัญหาครับ
ก็คือคุณเดชอิตเดชอิตติดโควิด
ใครคือเดชอิตถ้าไม่ใช่คอการเมืองไม่เข้าใจ
ไม่รู้จักไม่เป็นไรฮะแต่คุณเดชอิตคือระดับรองหัวหน้าพัก
และคุมหลายเขตหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้
ส่งภรรยาคว้าเก้าอี้เลือกตั้งซ่อม
สสสงขลาหญิง อ๋อคุณนายน้ำหอม
คนแรกใช่คุณสุภาพรกำเนิดผลหรือคุณนายน้ำหอม
เป็นสอสอหญิงคนแรกเมียของคุณเดชอิต
นี่คือเหตุการณ์หลังจากที่รู้ผลการเลือกตั้ง

ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน ท่านนิพนธ์บุญญามณีและ เมียก็นั่งอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ เออ

แต่ไม่แน่ใจว่าจะสามารถหลุดรอดได้หรือไม่
เพราะตอนนี้คุณเดชอิตติดโควิดเรียบร้อยแล้ว
เท่ากับว่าการคนที่ลายล้อมเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการกักตัวอย่างเป็นทางการกันอีกที
กักตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเพราะว่าผลเพิ่งออกเมื่อวานนะฮะ
ปุ๊บปั๊บรับโชคจริงสำหรับประชาธิปัตย
นอกจากโดนในเรื่องของซื้อซื้อขายขายแล้ว
โดนในเรื่องของโควิดติดเข้ามาด้วยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องลุ้นต่อสำหรับภักดิ์ประชาธิปัตย์นะคะ

เขตหลักสี่สิ้นเดือนนี้ใช่ไหมคะ

ช่วงนี้หาเสียงกันดูเดือดมาก ดูเดือดมากนะคะ